ถึงเรื่องนี้กันหน่อยแหมอันนี้ก็ต้องบอกว่าโด่งดังมากนะคะ
นี่ค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าความโด่งดังของซีรีส์เรื่องนี้ก็ทำลายสถิติค่ะ
ก็เลยต้องนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะคะบัญชีกดเข้าชมเนี่ย
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบัญชีภายใน สิบเจ็ด วัน ทำลายสถิติค่ะ
คือเขาเพิ่งเปิดให้เข้าชมเมื่อกันยายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ก็คาดว่าตัวเลขก็ยังสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยตอนนี้เราก็จะเห็น
แจ็คเก็ตเขียวขนมนะขนมดันโกนาน้ำตาลเคี่ยวนะ
เต็มโลกออนไลน์เลยทีเดียวคือเขาบอกว่าความโด่งดังเนี่ยนะคะ
ทำให้ล้มแชมป์ซีรีส์บริจเจอร์ตันจากอังกฤษที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เป็นซีรีส์ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดของ Netflix ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นซีรีส์ต่างชาติที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษที่มีคนเข้าชมมากที่สุดด้วย
อืม ตอนนี้ใครๆก็อยากกินขนมอันนี้ นะคะน้ำตาลแผ่นนะคะ เหรอฮะ ครับ
แล้วเขาบอกขนมอันนี้ค่ะตอนนี้เริ่มขายในกรุงโซลแล้วนะคะ
คือคือจริงขนมนี้เริ่มขายมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือ ห้าสิบเอ็ด ปีที่แล้ว
พอเอามาเป็นหนึ่งในเกมในสควิตเกมตอนนี้ที่โซมีเปิดร้านขายแล้วค่ะ
เนี่ยกลายเป็นขนมยอดฮิตที่มีคนเนี่ยไปต่อคิวซื้อกันเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะ
ดาวโกนาเขาบอกมีคนไปรอต่อคิวซื้อถึงสามร้อยคนต่อวัน
เอาไปกินด้วยเอาไปเล่นด้วย ตามซี รีส์ เดี๋ยวผมว่า ร้านที่ เมืองไทยต้องมีทำแหละ
ตอนนี้เขาทำกันเองในบ้านเลยคุณนัทพงศ์ เออหรือเราจะทำขายดีคะ
น่า นั่นไงนั่นไงนะฮะคุณวรพรได้กิจกรรมวันเสาร์อาทิตย์อีกแล้ว ค่ะ